ข่าวต่อไปนะฮะที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้าง
ไปดูเชียงใหม่ไปดูเชียงใหม่เป็นไงเชียงใหม่เป็นไง เพลงเพลงหนึ่งที่เขาฮิตมากเลย

อุ้ยดังจำได้ คุณร้องได้คุณเต้นได้ใช่ไหม โอ้ยโอ้นี่
แตงโม โอ้นี่มันบักสมโอ แต่ว่าต้องบอกว่าอย่างคุณชนะเนี่ยเป็นคนไทย
บักศรีดาเนี่ยเขาร้องเพลงบักแตงโมได้
มันยกสวนยกร่องขนาดไหน

หอม โอจังมานูนอองตองแท่โอคือเป็นตำ
ยกร่องแท่นนอน ปาดเด้อจ้า

บักส้มโอใช่ไหมมีบักสีดาด้วยเนี่ยตอนนี้ บักสีดาเขาชื่นชอบมากเลยนะเพลงบักแตงโมเนี่ยถึงขั้นต้องไปซื้อแตงโมมา
กินไปด้วยเต้นไปด้วยค่ะคุณ
น้องใบตองบักซีดาคนนี้นี่ซื่ออะไรซื่ออะไร
บักศรีดาคนนี้หรือว่าฝรั่งตาน้ำข้าวคนนี้เนี่ยนะเขาชื่อว่าคุณแชนเลอร์ซอสเบนเน็ต ค่ะ
พี่เขาเป็นชาวอเมริกันคนอเมริกาบักเบนเน็ต
เนี่ยนะเขาหลงไหลในความเป็นไทยหลงไหลในจังหวัดเชียงใหม่มากเลย
ก็ได้มีโอกาสมาตัดผมที่ร้านสุวินนี่ท็อตบาร์เบอร์เราเคยนำเสนอไปแล้ว
ร้านนี้เนี่ยฮอตมากดังมากที่เชียงใหม่แล้วคนก็มาตัดผมกันเยอะนะ
บักแซลเลอร์เนี่ยเขาก็มาด้วยนะคะคุณแซลเลอร์เนี่ยเขาก็มาแล้วก็มาตัดผมด้วย
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรอคิวตัดผมอยู่เพลงนี้ในร้านเนี่ยเขาเปิดขึ้นมา
บักแตงโมเนี่ยเปิดทิ้งไว้แบบนี้พอเห็นปั๊บเพลงขึ้นทำนองขึ้น
ยืนเต้นเลยพร้อมถือลูกแตงโมเพราะว่าซื้อแตงโมมาพอดี
ขอเต้นไปด้วยแล้วกันก็อ๋อเพิ่งรู้ว่าความหมายมันคืออย่างนี้นี่เอง
แล้วเขารู้ความหมายจริงเหรอ ความหมายวอเตอร์เมลอนอะ
น่าจะรู้ใช่ไหม ผมว่าตอนแรกน่าจะไม่รู้ บักแตงโมอะ
แต่ว่าคนในร้านน่าจะร้องเป็นภาษาอังกฤษให้ฟัง อธิบายให้ฟัง
ช่างตัดผมอธิบายให้ฟังนะก็คือคุณเห็นภาพแบบนี้แล้วมันเป็นภาพประทับใจมากนะคะ